ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เป็นนุ่มติดยาเสพติดแล้วก็มีอาการคลุ้มคั่ง
เติมน้ำมันสี่สิบบาทแต่ไม่มีเงินจ่ายค่ะ
และยังก่อเหตุบุกยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตเป็นศพที่สองด้วยนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ กล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมัน
บันทึกวินาทีขณะที่นายสราวุธนาควิชัยหรือกอล์ฟอายุ สามสิบเก้า ปีพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ถูกนายสราวุธขันเสรีหรือเต้ยอายุ ยี่สิบห้า ปี ใช้อาวุธมีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้ง นายกอล์ฟพยายามวิ่งหนีก่อนจะล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าประตูทางเข้ามินิมาร์ท
ยนต์หลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันริมถนนปทุมธานีสามโคก ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่า
ผู้เสียชีวิตมีรอยแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกต้นคอด้านขวา

นอกจากนี้ยังพบหลักฐานเป็นมีดสปาต้ารองเท้าของคนร้าย
และหลักฐานอื่นตกอยู่บริเวณลานเติมน้ำมัน
พนักงานปั๊มน้ำมันทำงานกะเดียวกับผู้เสียชีวิตเล่าว่า
แต่พอจะเก็บเงินคนร้ายอ้างว่าไม่มีเงินจ่าย
และขวามีดออกมาข่มขู่จึงมีปากเสียงกันรุนแรง
ก่อนที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มไป
แล้ววกกลับมาใช้มีดจ้วงแทงนายกอล์ฟจนเสียชีวิต
มีตังค์จ่ายแล้วเขาเอามีดมาจี้ อืมค่ะแล้วป้าเดิน
เข้าไปเด็กบอกเด็กคนร้ายบอกอย่าเดินมาอย่าเดินมาป้าป้าก็เลยไม่เดินสักพักนึงเขาก็ไป พักใหญ่ๆมาอีกตอนที่มาถึงตรงตู้เนี่ย
ต่อยต่อยสามสี่ทีแล้วก็มาล้มตรงเนี้ย
ก็คว้ามีดคว้ามีดแทงอะค่ะ แล้วก็คนเจ็บก็
วิ่งหนีไปนู่นมาวิ่งหนีช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยเลยก็เข้าไปข้างในนะคะแล้วป้าก็

ต่อมาเวลาสิบนาฬิกาเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน
ยิงนางสาวมะลิวัลแสงจันทร์อายุสี่สิบปี
เสียชีวิตอยู่ในเปลยวนใต้ถุนบ้าน
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางกระบืออำเภอสามโคก
สภาพศพถูกอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าที่หน้าผาก

ท่ามกลางญาติและชาวบ้านออกมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
แต่ขณะตรวจสอบสภาพศพและสอบถามญาติของผู้เสียชีวิต
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อีกชุดสามารถจับกลุ่มนายเต้ยผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
แต่อยู่ในอาการพูดจาวกวน
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านของนางสาวมริวัลเอง
และมีบ้านอยู่ห่างกันเพียงห้าสิบเมตรเท่านั้น
รวมถึงเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุแทงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ยังพบรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ

ข้างรถด้านซ้ายมีรอยคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ด้วย
จากการสอบสวนนายจักรพงศ์มีภูลสามีของผู้เสียชีวิตทราบว่า
ขณะเกิดเหตุนายจักรพงศ์อยู่ในห้องน้ำและกำลังคุยโทรศัพท์
ส่วนนางสาวมริวัลภรรยานอนเล่นอยู่ที่เปรยวนหน้าบ้าน
จู่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ทางเข้าบ้าน

นางสาวมริวัลเห็นผู้ก่อเหตุเดินมาจึงตะโกนถามสามีที่อยู่ในห้องน้ำ
ก่อนที่จะถูกผู้ก่อเหตุชักปืนยิงจนเสียชีวิต

แล้วแฟนผมก็ถามว่าตัวตัวใครไม่รู้
แล้วก็เสียงมันก็ดังขึ้นตึ้มออกมาแฟนผมก็โดนยิง
ตอนนั้นพี่อยู่ในห้องน้ำใช่แล้วออกมาก็เห็นเห็นตอนยิงไหม
ไม่เห็นเห็นคือมันผมมาไปนู่นแล้ว
เดินออกไปนู่นแล้ว แล้วผมก็วิ่งตามออกไป
จากการตรวจสอบทราบว่าจุดที่นายสารวุฒิหรือนายเต้ย
ก่อเหตุแทงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิต
กับบ้านของนางสาวมริวัลอยู่ห่างกันประมาณเจ็ดกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ค้นบ้านของผู้ก่อเหตุพบกางเกงยีนขายาวเปื้อนเลือดอยู่ในบ้าน
และพบอาวุธมีดอยู่ในห้องของผู้ก่อเหตุสามเล่ม
รวมถึงมีอุปกรณ์ต้มน้ำใบกระท่อมด้วย
แม่ของนายสารวุฒิเปิดเผยว่าตนเองกับนางสาวมริวัล

ที่ผ่านมาลูกชายจะเป็นคนเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน
รับว่าดื่มน้ำกระท่อมบ้างแต่ไม่เคยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
คนตายไม่รู้จักเลยฉันเองฉันก็ยังไม่รู้จักเคยเห็นหน้า เพราะเขา เขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแล้วเราก็ไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใครอยู่แล้วเนาะเช้าเราก็ไปทำงานเย็นเราก็กลับ เราไม่ค่อยรู้จัก เคยเห็นหน้าไปงานบวชอะไรแบบนานแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร

นำตัวนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม
พบว่ายังอยู่ในอาการมึนเมายาเสพติดพูดจาวกวน
แถมยังไม่รู้ว่าตัวเองไปก่อเหตุฆ่าเพื่อนบ้านเสียชีวิต
แล้วไอ้คนที่เราไปฆ่าเขาเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นเพื่อนบ้านเราเปล่า

อืม แล้วยังไงถึงไปยิงเขา เครียดอย่างเดียว
มาด่าเราได้ไง เห็นเขาพา พาคนอื่นมาข่มขืนเด็กอะ

ตัวเองก็พาคนอื่นมาข่มขืนลูกสาวเขาเอง ใช่
เหรอ อืม

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบตามที่น้องพูดอีกทีหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้เมื่อนายสารวุฒิอาการดีขึ้น
เจ้าหน้าที่จะนำตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง